วนซื่นกันต่อดีกว่านะคะกับเทศกาลดนตรีค่ะ

ตรงไปที่จังหวัดสกลนครเลยค่ะ

กับคอนเสิร์ตห้วยไร่อีลีน่าเฟสติวัลครั้งที่หนึ่งค่ะ
จัดและดำเนินงานโดยสองสามีภรรยาสุดปัง
คุณก้องห้วยไร่และภรรยาสุดสวยคุณถาคณิตค่ะ
เรียกว่าเป็นพ่องานแม่งานทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละค่ะ
ทีมงานสุดปังของเราก็คือ
ไปปักหลักงานนี้นะคะม่วนซื่นค่ะอีหลีเด้อ
พ่อแม่พี่น้องค่ะ มันสนุกขนาดไหน เดี๋ยวไปชมบรรยากาศจักเล็กหน่อยเลยนะคะ
ปาปามี่มาได้ยังไงอะตอนท้าย ปามี่มาคุณผู้ชมงานนี้โอ้โหต้องบอกว่า

ความสุขให้ เอฟ ซี หน้าเวทีตั้งแต่บ่ายค่ะ เริ่มกันที่วงจุลโหฬารวงนี้โอ้โห
น้องเกมนักร้องนำเขาร้องดีมากต่อด้วยวงมหาหิง
มวนสื่นโฮแซวนะคะพี่แจ๊กกะลีนไปเต้นตกเถียงนาไปเลยคุณผู้ชม
มันมากค่ะตามมาติดกับสองศิลปินนุ๊กปาย
แฟนคลับแม่ยกเยอะมากเนี่ยค่ะนุกกระปายอุ้ยหมอลงมาลัยเต็มไปหมดค่ะ
มาพร้อมกับพวงมาลัยอย่างที่บอกไปปังจาก เอฟ ซี มาลัยที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะ
ใหญ่มากดิฉันแอบไปนับให้แล้วนะคะ หลายแสนอยู่เด้อ ค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะที่เห็นไปเมื่อสักครู่พี่ปามี่
ซึ่งพี่มี่บอกด้วยนะคะว่า ว่านี่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตแรกของพี่มี่
เสียงแบบพี่มี่ใช่นะคะสำหรับใครที่พลาดนะคะ
ว่าจะเป็นเมื่อไหร่จะอลังการกว่าปีแรกหรือเปล่า
ติดตามด้วยค่ะเพราะว่าพี่แจ๊กรีนจองแล้วค่ะ

ส่วนคนนี้นะคะต้องบอกว่าอยู่กรุงเทพไม่เจอค่ะ

สำหรับสาวลาล่าอาสยาม
คืออย่างนี้คุณผู้ชมเล่าให้ฟังก่อนนะคะ
ของหนุ่มกล้องห้วยไร่แล้วก็สาวเบลภรรยาของคุณก้องค่ะ

แต่ว่าคุณผู้ชมผู้ชายใส่แว่นคนนั้น
คือใคร ดิฉันจะเล่าให้ฟังที่แรกที่เดียว
เปิดใจกับเราว่า ว่า

คบกันน่ะเหรอ ใช่

ที่คุณเบลเนี่ยคำแนะนำให้คุณเบลภรรยาคุณก้องเนี่ยค่ะ

ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะก็อวดกล้องเราไปเลยช็อตหวานๆเนี่ยนี่
มองตามองตาสายตาก็มองต้องกัน
คักอีหลีไปหาผู้บ่าวถึงนู่นเลยนะคะ
น้องรถเบนท์ทิ้งดิฉันไปดิฉันเต้นอยู่หน้าห้าน
ไปสัมภาษณ์ลาล่าค่ะเปิดใจถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขา
หนุ่มนักดนตรีนะคะสรุปแล้วใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่แฟนหรือเปล่า
เธอบอกกับน้องรถเบ้นว่า ฉันคุยกับคนนี้คนเดียว
แต่ก็ยังไม่เรียกว่าแฟนแต่ตอนนี้น่ารักทุกโมเมนต์
ถ้าหลายคนเห็นคลิปอะไรอย่างนี้มันก็เริ่มจากเบลอะแซวแซวเรา
ก็คือแบบว่าเราชอบไปเล่นกับลูกของเขาอะไรอย่างเงี้ยพอมัน
มันได้คุยคุยกันมาสักพักนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยว่ามันก็น่ารักดีฉะนั้นเราก็เลยแบบว่าไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้เปิด
ณตอนนี้ถือว่าน่ารักดี น่ารักดีทุกโมเมนต์
แล้วก็เป็นคนเสมอต้นเสมอไปดีก็ ทีนี้มันก็ต้องมารอ
รอลุ้นในระยะยาวต่อไปว่าเขาจะทำวันที่เราบอกว่าวันนี้เขาน่ารักอะ

ตามองตาสายตาก็มองจ้องกัน
ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะที่เมื่อสักครู่บอกว่าลูกเนี่ยไม่ใช่ฝ่ายชายมีลูกแล้วนะคะ
ไปเล่นกับลูกของคุณเบลนะคะน้องกะเพราเนี่ยแหละค่ะแล้วผู้ชายเนี่ยเห็นหนวดแบบแบบเท่ๆแบบนี้ค่ะ
เขาเป็นมือกลองอยู่วงของคุณห้วยไร่แบน

เขาทรงอย่างแบดแต่ว่าจริงเขาเป็นคนน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ
เปิดครั้งแรกเลยนะคะนี่แหละค่ะหนุ่มคนที่ใช่ของลาล่าสยาม

ถึงนะจะโหดมากแต่ว่าเขาอยู่ในโหมดมุ้งมิ้งเหมือนกันนะคะเขาน่ารักเหมือนกันนะเมื่อกี้แอบเห็นเอาเสื้อแบบมาคลุมให้ด้วย อะ มี จ้องตาสบตากันโอ้ยขนาดเราเห็นเรายังเขินเลยคุณผู้ชม ยินดีด้วยคนเขามีความรักกัน